สำหรับหนุ่มหล่อคนนี้เด่นคุณงามเนธ

แต่ก็มีกระแสออกมาว่าทำไมเด่นคุณดูไม่ปังเลย
ไม่ปังเหมือนเพื่อนในรุ่นเดียวกันที่เข้าวงการมาพร้อมกัน
คือคนเนี่ยก็จะจำได้แต่เรื่องของหุ่นละ
ล่ำใช่ไหมกับเรื่องของการทำศัลยกรรม
ไปซะอย่างนั้นช่วงหลังมานี้เขาบอกว่ายิ่งกระแสดูเงียบไปด้วย
ทั้งเรื่องของผลงานละครเองแล้วก็อีเวนต์เอง
ก็เลยทำให้ถูกมองว่าโอ้เด่นคูณดันยังไงก็ไม่รุ่งนะคะ
ฝากหนุ่มเด่นคุณก็เผยถึงเรื่องนี้บอกว่าสำหรับตัวเองแล้วนะ
งานที่มีอยู่ตอนนี้ค่อนข้างลงตัวนะแล้วก็เหมาะสมกับเวลาของตัวเอง
เพราะว่าต้องแบ่งไปให้เรื่องเรียนหนังสือด้วย
ที่สำคัญการโฟกัสงานละครทีละเรื่องเนี่ย
มันก็ทำให้ตัวเขามีสมาธิและพัฒนาตัวเองได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
งานไม่ได้น้อยครับแต่ว่าเป็นละครละครที่เรารับน้อยลง
รุ่นผมวัยในวัยผมในขณะผมอะไรกำลังดีครับแต่ถ้ามีมาเพิ่มอีกก็ดีมากครับ
คือถึงแม้ว่ารับได้ทีละเรื่องโฟกัสทีเล็กน้อยมันก็ทำให้ตัวเขาสามารถพัฒนา
ศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ได้ให้เวลากับการทำทุกอย่าง
เออแสดงว่าเจ้าตัวแบบว่าขอดังแต่ว่าดังน้อยๆแต่ว่าดังน
ใช่ไหมเหมือนแบบรักเด่นคุณน้อยแต่รักนาน